คลิปนี้กันหน่อยลูกสาวเนี่ยเอาคลิปนี้มาร้องขอความเป็นธรรมให้กับพ่อค่ะ
บอกว่าพ่อเนี่ยถูกผู้ชายคนนึงนะคะที่หัวร้อนนะคะขับรถพรีอุสนะคะ
ลากเหล็กแป๊บมาฟาดจนพ่อหัวแตก ไม่พอใจที่ขับรถช้าไปขวางทางเขา
แล้วก็อ้างว่ายิ่งใหญ่ด้วยนะคะในซอยประชาอุทิศค่ะ
คุณผู้ชมดูภาพนี้นะคะมอเตอร์ไซคันนี้นะคะก็คือพ่อนะคะ
ขับรถออกมาแล้วก็จะเห็นมุมนึงเมื่อกี้นี้เขาจะโค้งให้กับรถพรีอุสคันสีขาว
แต่รถคันนี้ก็ขับตามไปค่ะตามไปเนี่ยในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าตะโกน
เรียกให้มอเตอร์ไซค์จอดไปด้วยนะคะจนกระทั่งถึงตรงนี้ก็มีการลงมาคุยกัน
แต่เป็นการคุยในลักษณะเหมือนแบบโตเถียงกันคนขับรถเก๋งมุดเข้าไปในรถตัวเองแล้วออกมา
ถืออะไรบางอย่างนั่นคือท่อนเหล็กแป๊บนะคะเอามาฟาด ที่ศีรษะของผู้ชาย
คนเสื้อน้ำเงินคนนี้ค่ะเนี่ยค่ะจนได้รับบาดเจ็บก็หลังจากนี้เนี่ย
ชาวบ้านก็ต้องเข้ามาช่วยห้ามค่ะ สภาพของผู้บาดเจ็บเนี่ยก็คือหัวแตกเป็นแผลยาวประมาณห้าหกนิ้วนะคะ
เลือดไหลอาบเลยปเต็กตึงต้องมาช่วยปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ลูกสาวผู้บาดเจ็บเอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วเขียนข้อความใน เฟซบุ๊ก บอกว่าอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับคุณพ่อนะคะ
ฝ่ายคู่กรณีที่ขับรถคันสีขาวเนี่ยไม่พอใจที่พ่อไปตัดหน้ารถเขาแล้วพ่อขับช้านะคะ
ก็อ้างว่าตัวเองเนี่ยใหญ่ในซอยประชาอุทิศนะคะ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับร้อยตรีวิเชียนรำพึงวรค่ะอายุหกสิบสี่ปีซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บนะคะ
บอกว่าวันนั้นเนี่ยกำลังขี่รถออกจากซอยประชาอุทิศ สิบสี่ รถยนต์เนี่ยหยุดให้ให้เขาออกมาเขาก็โค้งคำนับขอบคุณที่ให้ทาง
แล้วรถเก๋งคันสีขาวที่เราเห็นในคลิปเนี่ยก็ขับเข้ามาแล้วก็มาเทียบข้างๆตะโกนบอกว่าให้ขับเร็วๆเขาก็เลยตะโกนกลับออกไปว่าผมขับไวมากไม่ได้ผมกลัวตาย
คันนั้นเนี่ยเรียกให้เขาจอดข้างทางเสร็จแล้วก็ลงมานะคะชวนท้าต่อยแล้วคนขับรถเก๋งก็ไปคว้าท่อนเหล็กในรถมาตีจนหัวแตกค่ะ
ไปดูที่สนราชบุรณะค่ะซึ่งตำรวจเนี่ยนะคะก็เชิญตัวนายศิระศรีทรงพล
อายุสี่สิบเอ็ดปีคนเสื้อดำในคลิปนี่แหละค่ะ
มารับทราบข้อกล่าวหานะคะก็
วันนี้ที่มาเนี่ยก็คือขับรถคันที่อยู่ในคลิปเนี่ยมาด้วยนะคะ
ตำรวจก็สอบปากคำประมาณสามชั่วโมงกว่า
นายศิราบอกว่าได้ขอโทษผู้บาดเจ็บตั้งแต่วันนั้นแล้ว
ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจแต่ตอนนั้นเนี่ย
ตัวเองโมโหแล้วก็ทำให้ขาดความยับยั้งชั่งใจ
ส่วนอาวุธที่อยู่ในคลิปเนี่ยเก็บมาจากข้างทาง
แล้วเขาปฏิเสธบอกไม่ได้พูดเลยนะว่ายิ่งใหญ่ในพื้นที่
มีแต่ผู้บาดเจ็บที่บอกว่ารู้จักกับทหารระดับนายพันค่ะ ผมขอโทษเขาไปแล้วครับวันวันวันเพราะผมมาตั้งแต่วันแรกที่เขา มาแจ้งแล้ว มา ครับ แล้ว เราที่เราก่อเหตุวันนั้นคือหมายความว่าเราอารมณ์เราควบคุมไม่ได้หรือยังไงหรือว่ามันอะไร ก็ คงจะมีความ
น้อยไปหน่อยครับ นายศิระเนี่ยนะคะถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บส่วนจะมีข้อหาอื่นอีกหรือเปล่า
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างรอผลตรวจร่างกายของผู้บาดเจ็บค่ะ